คุณผู้ชมคะเวลามีเหตุฉุกเฉินเหตุไฟไหม้เนี่ย
เราจะเห็นภาพที่โอ้โหคนมีพละกำลังแบบผิดปกติ
ตู้เย็นขนเครื่องซักผ้าออกมาเหมือนไม่หนัก
แต่เหตุการณ์นี้ค่ะน่าจะช็อกหนักจริง
เพราะเขาไม่ได้ขนอะไรออกจากบ้านแต่วิ่งฝ่าไฟเข้าไปในบ้าน
เพื่อจะตายตามบ้านไปเลยค่ะ
ชาวบ้านสามสี่คนต้องพาลากชายที่สวมเสื้อสีแดง
คนนี้อยู่วิ่งมาถึงก็วิ่งฝ่าไฟแล้วพุ่งตัวเข้าไปในบ้านเลย
ทุกคนก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายคุณผู้ชมลองดูทางซ้ายนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังฉีดน้ำดับเพลิงอยู่เลยผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมออกจากบ้านสักที
พอหนุ่มคนนี้พอชาวบ้านลากออกมาจนถึงนอกตัวบ้านจนถึงจุดปลอดภัยได้เนี่ย
อยู่เขาก็เดินหายไปในความมืดเลยค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะไปสงบสติอารมณ์ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของบ้าน ครับ
ที่กรุงเทพลักษณะเป็นบ้านไม้สองชั้นดูสิคะเหลือแต่โครงจริงค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยก็พยายามแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ช่วยกันรดน้ำเบื้องต้นก่อนก่อนเจ้าหน้าที่จะมาถึงนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามทำเต็มที่แหละแต่พอมันเป็นบ้านไม้อะมันก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
ไฟมันก็เลยโหมไหม้หนักขนาดนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยใช้เวลาชั่วโมงกว่าถึงจะสามารถดับไฟได้หมดนะคะ
บ้านเสียหายไปสามหลังแต่เคราะห์ดีที่ไม่มีคนเจ็บและตายค่ะ
วันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยดูสิคะทางเข้าบ้านต้นเพลิงเนี่ยมันแคบแค่เมตรเดียวค่ะ
คุณจะเห็นว่ารถดับเพลิงเนี่ยคันค่อนข้างใหญ่มันเข้าลำบากมากก็เลยเป็นอุปสรรคสำคัญ
ทำให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดับเพลิงได้ช้านะคะซึ่งพอเข้าไปในซอยได้สักห้าสิบเมตร
ถึงจุดเกิดเหตุนี่ค่ะบ้านไม้สามหลัง สภาพเหมือนไม่ใช่บ้านเลยค่ะ
เป็นกองไม้เศษไม้นะคะ ได้คุยกับนางวารีเบนการีมนะคะ
น้องสาวของบ้านที่ถูกไฟไหม้บอกว่าป้าข้างบ้านอะ
วิ่งมาบอกบอกบ้านพี่ชายเธอไฟไหม้เธอตกใจก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเลยค่ะ
ให้เข้ามาระงับเหตุแล้วก็วิ่งไปดูเห็นไฟกำลังลุกไหม้
ก็รีบเข็นมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ในบ้านเนี่ยออกมาก่อนแล้วเพื่อนบ้านก็มาช่วยกันดับเพลิง
สักพักหนึ่งเปลวไฟมันก็ลามไปติดบ้านที่อยู่ข้างอีกสองหลังค่ะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยพี่ชายไม่ได้อยู่บ้านเลยไม่รู้จริงว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
พี่ชายกลับบ้านกลับใต้แล้วก็น้าชายที่อยู่น้าชายก็ไปอยู่ใต้
คือบ้านที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่เลย
อีกหลังหนึ่งที่ที่ไหม้ก็อยู่ใต้เหมือนกันส่วนอีกหลังนึงก็เขาก็ไม่ได้อยู่
เพราะว่าบ้านเขาอะมันผูมันน้ำท่วมมันอะไรมันใช้
คือทั้งสามหลังนี้ไม่มีคนอาศัย

ปกติก็คือพี่ชายไม่อยู่ก็คือสับคัทเอาท์ลง ถูก
ถูก ใช่เพราะพี่ชายจะอยู่
เพลิงนี่คือมาจากบ้านพี่แน่นอน

ซึ่งเขาก็ซึ่งเขาก็มีไฟไฟดวงหนึ่งที่เขาที่เขาเสียบเอาไว้อยู่
พี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
ได้คุยกับพ่อเจ้าของบ้านนะครับ
ผู้ชายเสื้อแดงที่วิ่งฝากองไฟเข้าไปในบ้านที่กำลังไฟไหม้นี่แหละ

คือเขารู้สึกเหมือนกับว่ามันหมดตัวมันไม่เหลืออะไรแล้วไง
ไหนก็ไหนแล้วก็ตายไปพร้อมกับบ้านเลยละกัน
คนที่เห็นใส่สโลงไปลากตัวผู้ชายออกมาพ่อนะ
พ่อเป็นคนวิ่งไปลากลูกออกมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย คุณพ่อคุณพ่อไพเราะเป็นคนไปลากลูกชายออกมาค่ะขอยืนยันว่าลูกไม่ได้เมาแต่ลูกสติแต อ๋อนั่นนะฮะ
คือเห็นแล้วมันช็อกอะบ้านไฟไหม้ แต่ตอนนี้ก็สงบสติได้แล้วนะคะ เบื้องต้นสาเหตุคิดว่าน่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ แต่ก็ไม่น่าจะมีการวางเพลิงนะ
แต่เขาบอกว่ามีคนเห็นกลุ่มวัยรุ่นไปมั่วสุมกันหลังบ้านด้วย
เขาบอกไหนไหนบ้านไหม้แล้วตัวผมก็จะไหม้ไปด้วย

ใช่ใช่เสียใจ
ร้องฮูฮาเหมือนคนทานเหล้าอะแต่แกไม่ได้ทานเหล้าเออ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าจริงเขาก็แอบสงสัยเหมือนกัน
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นชอบมามั่วสุมเสพยามีคนขู่จะเผาบ้านเขาด้วย

เบื้องต้นเคราะห์ดีตรงที่ว่าบ้านที่เป็นต้นเพลิงไม่มีใครอาศัยอยู่

ส่วนสาเหตุตำรวจยังไม่ได้สรุปค่ะเดี๋ยวจะให้พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
มันไหม้ได้ยังไงอันนี้น่าสงสัยแล้วทำไมวิ่งเข้าไปแบบนั้นด้วย ใช่ค่ะ